มาคมมวยสากลเองเนี่ยถึงเมื่อวานที่ผ่านมาที่ภูเก็ตก็จะไปกักตัวกันที่สมุยต่อ
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโครงการเหมือนกันนะครับที่สามารถที่จะกักตัวแล้วก็ไปสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆได้
เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติมาในอนาคต
แต่ว่าจริงแล้วทัพมวยสากลเองยังมีภารกิจอีกมากมาย
เฉพาะในรายของน้องแต้วสุดาพรศรีสอนดีนะก็ตั้งใจอย่างที่ทราบกันว่าจะนำเงินส่วนหนึ่งไปบริจาคให้กับทางการแพทย์
แล้วก็จะนำเงินไปสร้างบ้านให้กับคุณแม่ด้วยนะครับ
ส่วนทางฝั่งของน้องเทนนิสก็มีข่าวเหมือนกัน
ว่าที่เรืออากาศตรีหญิงพาณิพักษ์วงพัฒนกิจหรือว่าน้องเทนนิสครับ
นักกีฬาเทคอนโดหญิงทีมชาติไทยผู้บัญชาการฐานอากาศ
บอกว่าแสดงความยินดีกับน้องเทนนิสด้วยหลังจากที่คว้าเหรียญโอลิมปิก
แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัวประเทศชาติและกองทัพอากาศ
ขณะที่น้องเทนนิสก็มีการโพสต์ไอจีส่วนตัว
กล่าวขอบคุณกองทัพอากาศแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และทิ้งท้ายเป็นหมวดนิดแล้วทุกคนนะครับ
ส่วนสุดาพรศรีสอนดีฮีโร่เหรียญทองแดงมวยสากลรุ่นหกสิบกิโลกรัมหญิง
พร้อมกับคณะนักมวยนะครับเดินทางถึงไทยแล้วก็จะไปเข้ารับการกักตัวที่เกาะสมุย
โดยน้องแต้วก็บอกว่าหลังจากครบกำหนดกักตัวก็จะหาเวลาเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดอุดรธานี
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าสิ่งที่อยากทำมากสุดหลังจากเดินทางถึงไทยก็คืออยากทานอาหารอีสานครับ
ซึ่งไม่ได้กินหลายวันตั้งแต่ไปแข่งโอลิมปิก
ส่วนคุณแม่ของน้องแต้วครับนางเรือนศรีสอนดีอายุสี่สิบเจ็ดปีก็บอกว่ายังไม่ทราบเรื่องที่แต้วจะกลับมาสร้างบ้านให้
เพราะว่าลูกสาวยังไม่ได้บอกแต่ก็ดีใจหากว่าจะสร้างบ้านหลังใหม่ให้จริง
ส่วนตัวแม่ก็มองว่าบ้านหลังนี้ยังพออยู่ได้อยากให้ลูกเนี่ยเก็บเงินไว้เยอะ
ยามจำเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวิกฤตของโควิดสิบเก้า
ส่วนทางบ้านแล้วก็ญาติๆนะครับจะมีการทำพิธีแก้บนหลังจากที่ สุดาพรนั้นคว้าเหรียญทองแดงมาได้ด้วยการนำหัวหมูไก่อาหารคาวหวานไปทำพิธีแก้บน กับเจ้าแม่ธรณีนะครับ
ในช่วงเช้าวันพุธที่ สิบเอ็ด สิงหาคมในเวลา แปดโมงเช้าครับ